เปิดปากกับภาคภูมิ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
ผมขอประกาศในที่นี้ครับว่าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ
แล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราต่อเนื่องเรื่องการเมืองไทย
หลังวันเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับผ่านพ้นไป
ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการพอจะเห็นคะแนนเห็นจำนวนสอสอของแต่ละพักกันแล้ว
และเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านฟังคือความชัดเจนล่าสุดของพรรคที่ได้สสจำนวนมากที่สุดในขณะนี้
คุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกแล้วฮะว่าจัดตั้งรัฐบาลณขณะนี้เนี่ย คุยแล้วกับห้าพรรคการเมืองรวมก้าวไกลด้วยเป็นหกพรรค ด้วยจำนวนสามร้อยเก้าเสียงคุณพิธาแถลงเมื่อเที่ยงนะฮะ
แต่ว่าจำนวนตัวเลขสอสอปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมีการคิดแล้วก็ลดหลั่นเนี่ยตอนนี้ก้าวไกลได้เพิ่มมาอีกหนึ่งก็เลยเป็นสามร้อยสิบเสียงแล้ว
แต่จากนี้ไปเนี่ย มันจะไปยังไงต่อ ผมต้องคุยกับนักวิชาการสองท่านครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตแนะนำกันเลยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับท่านอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับรองศาสตราจารย์ดรธนพร
ศรียากูลท่านนายกสมาคมรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ ปริญญา อาจารย์ธนพร โอ้โหผมเชื่อว่าเมื่อวานนี้เนี่ย หลายคนแม้แต่คนที่ไปลงคะแนนแล้วไปเลือกก้าวไกลนะ ยังตกใจ เพราะไม่คิดว่าจะถึงขั้นชนะแซงเพื่อไทยไสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับภูมิครับสวัสดีครับ ครับคุณธนพรอาจารย์สวัสดีครับครับ ฮะ ครับ ฮะ ด้ ด้วยตัวเลขขนาดนี้ ฮะ ครับ
ความจริงต้องดูไม่ใช่แค่แบ่งเขตที่ชนะนะหรือเข้าใจว่าเท่ากันอยู่ใช่ไหมร้อยสิบสอง ร้อยสิบ
ว่าเขาเขาไม่มีฐานเสียงสู้บ้านใหญ่ได้หรอก

ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งกว่า
นี่คือจำนวน

เก้าไกลเป็นสี่สิบคนใช่ไหมครับ

ห่างกันสิบเอ็ดเสียงเมื่อนี่คะแนนสามล้านกว่านะ

แปลว่ารู้ไหมมีคนที่เลือกเพื่อไทย

คนที่เลือกก้าวไกลก็สองใบเลือกก้าวไกล

ใบหนึ่งเลือกเพื่อไทยอีกใบหนึ่งเลือกก้าวไกลฮะ
แล้วเผลอเนี่ยมาจากพรรคอื่นอีกหลายพรรคเลยนะ

อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น

การที่รัฐบาลจะเดินหน้าไปเนี่ย
นะครับตัวเลขเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า

และคงเกินครึ่งมาสักอย่างน้อยก็

แล้วแถมที่ทะลุมาสามร้อยเนี่ย พรรคที่มากกว่าคือเป็นก้าวไกลอันนี้ก็
ก็คงจะเซอร์ไพรส์ ใช่ไหมอาจารย์ธนพรอาจารย์แปลกใจไหมที่ก้าวไกลได้สสเยอะกว่าเพื่อไทย

จริงผมอาจจะเป็นคน
ก็ไม่ อาจจะเป็นคน

คือผมมีความเชื่ออยู่อย่างนะพี่เอก
คือพอเราได้ลงพื้นที่บ่อยเนี่ย

ชาวบ้านแล้วผมเสริมพี่เอกนิดนึง จังหวัดที่ที่เหลือเชื่อจังหวัดตากเนี่ยพี่
สุดชายแดนเลยก้าวไกลมาสอง มุกดาหารเขตสองนะครับอันนี้ผมบอกนะ
เขตสองเขตอำเภอดงหลวงเนี่ยติดกับเทือกเขาภูพาน ก้าวไกลมาครับ
น็อกเพื่อไทย น็อกเรียบร้อย คืออาจารย์อาจารย์ได้ไปมาหลายพื้นที่แล้วอาจารย์เห็น
เห็นกระแสตรงนั้นถูกครับคือผมผมยืนยันว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
เขาก็เข้าถึงสื่อโซเชียล ถูกฮะ ลูกหลานใครจะไปอำเขาว่าอะไรนะ คือยุคนี้มันไม่เหมือน แต่ก่อนละ
ส่งดอกไม้ส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกหลานเขาก็ส่งติ๊กต๊อกมาอะไรมา
คือกระแส เนี่ย กระแสเนี่ย มันไปทางมือถือแล้วผมคิดว่า ไอ้โควิดมันเป็นตัวเร่ง นะ คือคราวเนี้ยกับสี่ปีก่อนเนี่ยมัน มันมีผลต่างกัน มาก เขาโอน เงินโอนทองเขาอิเล็กทรอนิกส์หมดถูกครับ ฮะ ถูกฮะฮะ ฮะ ครับ
เมื่อเมื่อวานเนี่ยผม มีเขตที่น่าทึ่งหลายเขตมาก นะครับเอาผมยกตัวอย่างเนี่ยที่เห็นชัดๆนะจังหวัดตาก
มุกดาหารเนี่ยอันนี้เห็นชัดๆเลย อุดรธานีเขตหนึ่งอะ ใครจะนึกว่าสราวุธเพชรพนมพรจะตก
สราวุธนี่คือตัวตึงของอุดรธานีเพื่อไทยเขตหนึ่ง นะครับ ดีกรีเครือข่าย อุดรธานีก็เป็น
พลตำรวจเอกประชาผมนอกอินทรีอีสาน ไม่มีใครนึกไม่มีใครนึกจริงพี่ว่าสราวุธจะประกาศยกธงขาวตั้งแต่
ผมจำได้ประมาณสักสองทุ่มมั้ง ยกธงขาวเลย นะครับ ครับ อย่างอย่างสนามกทมเนี่ย เมื่อวานในรายการพิเศษ
เกาะคูหาเลือกตั้งของไทยรัฐทีวีตอนตอนช่วงดึกๆอาจารย์ คุณสุรนันท์เวชชาชีวะมานั่งคุยด้วยเนี่ย
คุณสุรนันท์เนี่ยซึ่งเคยอยู่กับไทยรักไทยอยู่กับเพื่อไทยแล้วออกมาทำสร้างอนาคตไทย
คุณสุนันท์บอกว่าคล้ายๆที่อาจารย์ธนพรบอกเลย คุณสุนันท์บอก เขาลงพื้นที่กรุงเทพอะตั้งแต่ทำสร้างอนาคต ไทย ครับ ฮะฮะ
ตั้งแต่มกราคม ตอนนั้นเขาบอกเขาเห็นแล้ว ว่าพื้นที่กรุงเทพเนี่ยเต็มไปด้วยก้าวไกล

แต่ก็ไม่คิดว่าจะหมดหรือเกือบหมดขนาดนี้แต่ผมตั้งข้อสังเกตงี้นะ ที่อาจารย์ธนพรได้พูดอะ ครับ
มันเคยเกิดแล้วหลายครั้งอย่างครั้งล่าสุดก็ตอนปีสองห้าสามห้าครั้งที่หนึ่ง นะครับ
กวาดเรียบ นะครับสามสิบสามที่นั่งเนี่ย
เหลือให้ประชาธิปัตย์ที่นั่งเดียวกับสสใหม่คือ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับ อ่า
แจ้งเกิดตอนนั้น คน เดียวได้ ซ้ำไป แจ้งเกิดตอนนั้น ทีนี้ สิ่งที่คราวนี้มันต่างกันเนี่ย
คือเกิดในกรุงเทพนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่
แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดในกรุงเทพเนี่ย
ตอนนี้มันเกิดต่างจังหวัดด้วยแล้วครับ

มันเกิดแล้ว เอาดูสิ นนทบุรีสมุทรทั้งสามอะ ไปหมดเลย เมือง นนท ครับ

ปทุมธานี ใช่ไหมฮะภูเก็ตทั้งจังหวัด
ผมคิดว่าตอนนี้ การเมืองไทยเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ใครจะมีบ้านใหญ่ แล้วคิดว่าจะเป็นสส ครับ

สิ่งที่เป็นกระแสแล้วไปกับมือถือกับโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ

ไม่ง่ายคือคะแนนนิยมของคนเนี่ยนะครับ
ในการตัดสินใจในการเลือกพรรคเนี่ยมันมากยิ่งกว่าทุกครั้ง

ยังเอาชนะได้สี่คะแนนนะ

นะครับกว่าจะชนะพรรคก้าวไกลได้ต้องเรียกได้ว่า
โอ้โหแทบจะเอาขนตาแตะเส้นชัย

อ้าว ทีนี้ถ้าเราเอาสถานการณ์ล่าสุดนะวันนี้
เดี๋ยวผมขอดูตัวเลข ของจำนวนสสฝั่งรัฐบาลที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพักก้าวไกลบอกว่าโทรไปหามาละห้าพัก
แล้วก็รวมเสียงกันได้ณขณะนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะมีกราฟิกใช่ไหมครับ
สูตรในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล
อ่านี่นะฮะ ขอดูจอใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมจะได้ดูกันด้วยนะครับ
ที่คุณพิธาบอกเนี่ยนะฮะทางก้าวไกลณขณะนี้เนี่ย
ตอนที่คุณพิธาแถลงคือตอนเที่ยงใช่ไหมฮะ
ก็เลยเพิ่มมาหนึ่งนะฮะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ

เพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคุณพิทาบอกโทรไปหามาเรียบร้อย

ประชาชาตินะฮะเก้าไทยสร้างไทยหก

เป็นธรรมเนี่ยคุณพิทาบอกกำลังจะโทร

แต่หัวหน้าพักเป็นธรรมท่านแจ้งเรียบร้อย
ทวิต แจ้งทางทวิตเตอร์ ตั้ง รัฐบาลทางทวิตเตอร์ทวิตเตอร์ บอกยินดี เข้าร่วมรัฐบาล
นักข่าวถามว่าเอ้าแล้วภูมิใจไทยล่ะ

คุณพิทาพูดถึงเรื่องของภูมิใจไทยเอาไว้
แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยช่วยบอกหน่อยว่า
ถ้าเสียงรัฐบาลเท่านี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อ

ผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปหาแกนนำทั้งหมดนะครับ
พักด้วยกันมีทั้งที่ผมติดต่อไป
และทางคายนำของฝ่ายพรรคเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพรรคก้าวไกลนะครับ
แล้วก็แสดงความยินดีกับเธอ
กับความมุ่งมั่นตั้งใจ
ในการเดินทางหาเสียง
แล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพรรคเพื่อไทย

ตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ห้าพรรคที่ได้พูดถึงก็จะมีก้าวไกลครับ
เพื่อไทยประชาชาติ
ไทยสร้างไทยและเสรีรวมไทย

Ya.
ถึงขนาดปิดสวิตช์สวไปเลยครับ ในขณะที่สมการอีกอันหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทยเองก็เหมือนมีท่าทีที่อยากเข้าร่วมรัฐบาลด้วย

ตอนนี้สิ่งที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนว่า
การพลิกคั่วจากฝ่ายค้านมาตั้งรัฐบาล
เพื่อเป็นรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชน

ระบบที่เป็นการเมืองปกติก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว

กล้าฝืนฉันธามติ

เพราะว่าพี่น้องของประชาชนทั่วประเทศไทยได้ออกมา

ภูมิใจไทยคิดว่ายังไม่มีความจำเป็น

ประชาชนเลือกนายกผ่านการเลือกสส

เลือกนายกเนี่ย รัฐมนูลบทเฉพาะการของอาจารย์มีชัยดัน
ไปกำหนดเอาไว้ ใช่ไหมฮะว่าต้องให้สวมาเลือกด้วย
นะครับตัวเลขก็เลยกลายเป็นต้องไปถึง สามเจ็ดหก
ซึ่งตอนนี้เราจะได้ยินอย่างนี้นะครับสวจำนวนมากท่านจะบอกงี้
ก็ให้สอสอรวมกันให้ได้เองสิอย่ามาพึ่งสว
ทีนี้ผมเรียนว่า นี่จะเป็นเหตุผลท่านที่ให้งดออกเสียงกันนะ
เดี๋ยวผมขอกราฟิกคู่กันไปด้วยตอนที่อาจารย์วิเคราะห์
ท่านผู้ชมจะได้เห็นตัวเลขด้วยเอาเอาเอาของรัฐบาลก่อนที่คุณพิธาประกาศเอาไว้เนี่ย
อาจารย์มองว่าถ้าเป็นเสียงรัฐบาลด้วยสาม
ระบบปกติเนี่ยสวท่านไม่เกี่ยว
ใช่ไหมฮะก็แปลว่าสามร้อยสิบเนี่ยมันเหลือแหล่แล้ว
บางทีเราบอกว่านี่เข้มแข็งเกินไปด้วยซ้ำไปนะ
จะโดนว่าด้วยซ้ำไปสถานการณ์ปกติ
ตอนนี้การที่บอกว่าเฮ้ย คุณต้องไปเอามาอีกให้ถึงสามเจ็ดหกเนี่ยนะ

ใช่ผมว่ามันต้องแยกกัน นะครับคือรัฐบาลเนี่ยแค่นี้พอแล้ว
เพราะการตั้งรัฐบาลในระบบรัฐสภาเนี่ยพรรคการเมืองนะครับ
เมื่อไม่มีพักใดพักหนึ่งได้คะแนนเกินครึ่งก็ต้องตั้งรัฐบาลผสม
การผสมกันเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องของแค่มาแบ่งเก้าอี้
แต่คือการเอานโยบายที่หาเสียงไว้เนี่ย
ต้องมาทำให้กลายเป็นนโยบายรัฐบาล
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไอ้กระบวนการตรงเนี้ย

เพราะมันมีแค่แบ่งเก้าอี้ต่อรองเก้าอี้กัน
แต่คราวนี้เราจะได้เห็นเป็นครั้งแรก
ผมว่ามองว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่จะเกิดการตั้งรัฐบาล
โดยคำนึงถึงว่าจะทำอะไรด้วยกัน นะครับ
ผมว่าข้อนี้ เอ่อให้เรารอดูนะครับ

จากนี้ไปถ้าหากว่ารัฐบาลเก้าไกลเพื่อไทยทำได้เนี่ย นะครับ

พักผมเนี่ยพักของเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เสียงไม่พอ ในการผลักดันนโยบาย

เพราะต้องทำให้เป็นนโยบายรัฐบาลและผลักดันร่วมกัน

ผมคิดว่าข้อสำคัญคือพอสามร้อยสิบเนี่ย

คุณภาคภูมิ ขาดสวหกสิบหกคน ฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยที่เหลืออยู่นะว่าที่ฝ่ายค้านเขาคงไม่โหวตให้ โหวตนายกอะ ทำไงอะ
แต่ว่าสวเนี่ยจากสองร้อยห้าสิบเนี่ย คุณภาคภูมิคิดว่ามีโอกาสจะได้อีกหกสิบหกคนไหม
เมื่อกี้ฟังดูคุณพิธาเขาบอกว่าน่าจะไม่มีใครกล้าฝืน กระแสของประชาชน
ทิ้งเป็นคำถามไว้ก่อน อาจารย์ธนพรฮะ ผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวผมกลับมาถาม ครับ
ว่าเอาละสามร้อยสิบเสียงแบบนี้เป็นรัฐบาลไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่จะทำยังไง
ให้เป็นนายกได้ เหมือนที่คุณพิธาบอกสวัสดีครับผมว่าที่นายกรัฐมนตรี
ตอนนี้ข้ามขั้นตอนไปเป็นรัฐบาลก่อน แต่ยังไม่รู้จะเป็นนายกได้หรือเปล่า
อันนี้ยังถือว่ายังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะอันนี้คือรวมเสียงสสข้างมากได้
คือพอดีวันนี้ กระบวน พอดีกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ เนี่ย มันต้องเลือกมันจะเลือกประธานสภาผู้แทนเลือกนายกแล้วตั้งรัฐบาล อันนี้คิดข้ามช็อตไป อะ มันต้องตั้ง นายกก่อน
แต่ว่าจริงๆมันจะในทางปฏิบัติมันจะกลับกัน เดี๋ยวอาจารย์มาเล่าผมพักครู่เดียวขอพักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับทุกผู้ชมครับ
สมการตัวเลขแบบนี้ก้าวไกลจะสามารถทะลุไปถึงให้คุณพิธาได้เป็นนายกหรือไม่

เปิดปากกับภาคภูมิ
พรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดี
และยอมรับที่พรรคก้าวไกลเสนอตัวเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
และเห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลจะเชิญพรรคร่วมฝ่ายค้าน ฝ่ายประชาธิปไตย
ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลตามที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แถลงไว้
พรรคเพื่อไทยยินดีที่จะให้การสนับสนุน
และขอยืนยันว่าไม่มีแนวคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกล
พรรคเพื่อไทยเห็นว่าในการจัดตั้งรัฐบาล
ประเด็นในการหารือและกระบวนการต่างๆ
ขอให้เป็นหน้าที่และอำนาจของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดำเนินการ
ท่านผู้ชมครับนี่คือการแถลงท่าทีล่าสุดจากเพื่อไทยนะครับ

ไม่ติดขัดเรื่องก้าวกลายจะจัดตั้งรัฐบาล

ในฝั่งของเนี่ยฝ่ายค้านเดิมอยู่ด้วยกันเนี่ยโอเค

อย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกเรื่องเป็นรัฐบาลไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เสียงเสียงของสสนะแต่โหวตนายกอาจารย์
คือรัฐบาลเป็นได้แล้ว ถ้าหากว่าเป็นนายกได้
ขาดหกสิบหกทีนี้ผมก็ต้องมาถามอาจารย์ธนพร

คือสวเนี่ยต้องให้ถึงหกสิบหก
หรือไปเอาภูมิใจไทยเข้ามาเติมเจ็ดสิบ

เดี๋ยวขอดูขอดูตัวเลขฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล

ระหว่างการไปโน้มน้าวนะครับ

ไปชวนภูมิใจไทยมาเจ็ดสิบก็ได้เลย
โอ้ตอนนี้สามร้อยสิบถ้าบวกภูมิใจไทยเจ็ด
เป็นสามร้อยแปดสิบเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกอาจารย์
ไม่ได้ทั้งคู่ไม่ได้ทั้งคู่

เพราะเชื่อว่าสวจะไม่ฝืนมติประชาชน

สวสองร้อยห้าสิบมีที่มาจากสองกลุ่ม
กลุ่มที่คอสชเลือกโดยตรง

อีกห้าสิบเนี่ยนะครับเป็นการคัดสรรกันเอง
ในช่วงนั้นถ้าพวกเราจำกันได้
ก็มีการสมัครแล้วก็ให้คัดสรรกันเอง

นะครับตรงส่วนนี้ ใช่ อันเนี้ยอันนั้นอันนั้นคือตามระบบเป๊ะๆของ ของรัฐธรรมนูญเลย คืออย่างนี้ผมผม

แต่ว่าคอสชเลือกจากสองร้อยเหลือห้าสิบ ถูกฮะ

ถ้าเราบอกว่าเอาละกลุ่มนี้คือกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ไหมครับมันก็ยังต้องการตัวเติมไปอีกสิบคน
คน เพื่อให้ได้ครบหก หกสิบหก คน
ผมเรียนว่าสวชุดนี้นะครับ
การจะเจาะเนี่ยยาก

เพราะจริงแล้วเนี่ยถ้าเราดูคำให้สัมภาษณ์ของสวหลายท่านเนี่ย

สวชุดนี้เขามีที่มามาจากไหน

จริงแล้วเรื่องนี้ผมเคยพูดกับพี่เอกนะ

คือที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าเกิดปฏิบัติการนะ
แต่มันมีไอเดียประหลาดขึ้นมานะครับ
เคยมีการคิดกันว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ

พรรคเพื่อไทยได้มากกว่าพรรคก้าวไกล

วิธีการหนึ่งซึ่งถูกหยิบยกกันมาก็คือ
ก็ในเมื่อคุณยังเคยไปช้อปปิ้งสอสอได้
ฉันก็จะมาช้อปปิ้งสวบ้าง นะครับ
แต่คราวนี้บังเอิญว่าเรื่องนี้มันน่าจะ

แล้วคิดว่าถ้าพูดถึงการลงทุนเนี่ย
พรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่ลงไปลงทุนช็อปนะครับ
เพื่อให้คุณพิธามาเป็นนายกนะครับ
คราวนี้ผมกลับมาที่พรรคภูมิใจไทยนะครับ

ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอนุทินเปลี่ยนไม่ได้

คุณอนุทิน ผมคิดว่าแกยอมเลิกเล่นการเมือง

ก็คือเรื่องของการไปแตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งคุณอนุทินเขาเขาจุดยืนเขาชัดเจนว่าเขาเขา
ถ้าจะให้เขาไปร่วมรัฐบาลกับกับเรื่องแบบนี้นะครับ
คุณอนุทินผมเชื่อว่ายอมเลิกเล่นการเมือง

ไปมองเรื่องกระทรวงคมนาคม

ใครเคยที่อยู่ในบรรยากาศนั้นเนี่ย
เรื่องการเขาเรียกว่ามาเคลียร์ประเด็นกัน

เขารู้นะครับว่าเขาต้องทำยังไงนะครับ

คุณอนุทินเนี่ยแล้วก็ทีมงานที่อยู่
เป็นพี่เลี้ยงผู้ใหญ่เนวินเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นถ้าภูมิใจไทยตัดทิ้งไปเลยไม่มาเนี่ยครับ

เดี๋ยวขอดูตัวเลขฝ่ายค้านกับรัฐบาลหน่อยนะฮะ

พลังประชารัฐก้าวไกลเขาก็ประกาศชัดว่าไม่เอาทั้งสองลุง

เหลือประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า ชาติไทยพัฒนา
ชาติพัฒนากล้าสองเนี่ยที่เหลือเนี่ย

คือเกมมันอย่างนี้ฮะนิดเดียว วันวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ยนะครับในช่วงหกสิบวันนี้หกสิบวันนี้คือรอกกตประกาศผล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับทุกพรรคนะครับ

จะไม่มีใครแย่งพักก้าวไกลจัดรัฐบาลแน่นอน
ไม่มีครับเป็นสิทธิของคุณพิธาตามมารยาทเลย

แต่ตอนนี้คุณพิธามีหน้าที่แสดงศักยภาพ
ในการไปดึงเสียงที่อาจารย์ปริญญาบอกว่าอีกหกสิบหกเสียง
อันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายพรรคก้าวไกล
ผมไม่ได้บอกว่าพักเก้าไกลจะทำไม่ได้นะ
แต่มุมมองของสวกับภูมิใจไทย
ณวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีโอกาส
แต่ไม่ได้แปลว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะสร้างโอกาสนั้นไม่ได้
ผมนึกว่ามันเป็นโจทย์ที่ท้าทายกับพรรคก้าวไกล
อย่าลืมนะครับว่า ถ้าพรรคก้าวไกลต้องการที่จะผลักดันอเจนด้าหลายๆอย่าง
ที่โฆษณาเออโทษนะที่ประชาสัมพันธ์ว่าหนึ่งร้อยวันแรกจะทำอะไรใช่ไหมพี่
นี่อาจจะเป็นด่านทดสอบ ด่านแรก นะครับ
ว่าถ้าผ่านด่านทดสอบนี้ได้นะครับหาหกสิบหกเสียงนี้ได้เนี่ย
แต่ถ้าด่านแรกเนี่ยนะครับยังผ่านไม่ได้นะครับอันนี้เนี่ยด่านอื่นนะครับซึ่งผมพูดตรงนะหลายเรื่องมันยากกว่า
หาหกสิบหกเสียงนี่ซะอีกนะครับอันนี้นี่ก็เป็นความท้าทายของ พรรค ก้าวไกล ครับ ครับ ครับ อาจารย์ธนพร หมายความว่า ถ้าเกิด พรรคก้าวไกลเขาตั้งไม่ได้
คือสวไม่ถึงหกสิบหกเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสของ ถูกก็เป็นพรรคของพรรคลำดับสอง ก็ไล่ลำดับลงมา
ก็เป็นลำดับของพรรคเพื่อไทย แสดงว่าภาพทางการเมืองในขณะนี้เนี่ย ให้โอกาสพรรคก้าวไกล
ถ้าตัวเลข สมมติยันกันอยู่เท่านี้นะ จนกกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง เรียบร้อย ดำเนินการให้เต็มที่ก่อนครับผม อ่าครับ ครับ
จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ เขาเลือกประธานสภาก่อนใช่ไหมอาจารย์ ครับ ครับ
แล้ว ประธานรัฐสภาก็คือประธานสภาเนี่ย ก็เรียกประชุม เพื่อโหวตเลือกนายก ใช่ครับฮะ ฮะ โหวต นายกกันนะครับ ครับ
พรรคก้าวไกลทางฝั่งซี่ของรัฐบาลก็เสนอ คุณพิธาให้โหวตสวถ้าสองร้อยห้าสิบสวถ้านิ่งเลยนะ
นิ่งเฉย ก็เสียงได้เท่านี้พรรคฝ่ายค้านก็ไม่ได้เติมให้ก็เท่านี้
แล้วไปยังไงต่ออาจารย์ คือนั่นคือสูตรที่ผมเข้าใจว่า
มีสว จำนวนหนึ่ง ท่านก็คิดถึงแบบเนี้ย หรือกระทั่งทางฝั่งรัฐบาลปัจจุบันอาจจะมีบางคนคิด ถูก

ที่ว่าให้พักอันดับสองเนี่ย

คือการเลือกประธานสภาผู้แทน

อันนี้สสต้อง เลือก กันเอง ว่าจะ เป็นเป็นคนของ เพื่อไทยหรือก้าวไกล ของใคร ห้าร้อย

จริงเพื่อไทยอาจจะอยากได้แต่เพอเผลอเนี่ยเขากลัวอย่างที่อาจารย์ธนพรว่า

เขาจะเอาเป็นประธานสภาต้องอยู่กับเพื่อไทยอยู่กับก้าวไกลแล้วนะ
เพราะจะได้เป็นคน เป็นคนทูลเกล้าเป็นประธานในที่ประชุมเลือก นายก อ่าถูกฮะ
ทีนี้ผมเรียนว่างี้ครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าหากว่าทุกอย่างทำตามที่เขาได้มีการแถลงไว้
นะครับเมื่อถึงวันจะเลือกนายกเนี่ยแปลว่าเขามีออกมาแล้ว

นะครับคือสิ่งที่ผมคิดว่าจะเกิดแน่เนี่ยมันมีแรงต้าน
นะครับขนาดทีแรกพูดว่า ต้องขอดูก่อนนะ

ทวีสินหรือแพทองทานเนี่ยดูก่อนนะว่าจะเลือกใคร
เอาดีไหมเราต้องดูอะดูก่อนไม่ใช่ว่าจะโหวตให้ทุกคนนะ
แต่พอเป็นเป็นก้าวไกลเป็นคุณพิธาเนี่ยใช่ไหมมันก็ยิ่งยิ่งยิ่งทำให้มีแรงต้านหรือเปล่า
นะครับจากฝั่ง conservative ใช่ไหมทีนี้แต่ผมมองว่าตัวเลข หกสิบหก เสียงเนี่ย
มันไม่ได้มากจนเกินไปไง ทีนี้ก็คงอย่าง ที่อาจารย์ผมว่ามองอย่างที่อาจารย์ธนพรพูดอะอาจารย์ยังมองว่ามีโอกาส
ต้องดูฝีมือว่าในตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยจนถึงวันนั้นผมคเนว่าอีกสักสี่สิบ สี่สิบห้าวันสองเดือนเนี่ย
โยบายที่บอกว่ารัฐบาลจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยรวมถึงประเด็นที่อาจารย์ธนพรพูดด้วย
เรื่องมาตราที่ละเอียดอ่อนแล้วก็มีประเด็นเนี่ยนะครับผมเขาจะมีออกมา
คือเรื่องของ พักหลายพักที่บอกว่าหนึ่งหนึ่งสองห้ามแตะนี่ผมเรียนนิดเดียวนะประเด็นนี้
โทษทีมาตราหนึ่งสองเคยถูกแตะมาโดยทหารครับ
ทหารออกประกาศคณะปฏิวัติมาแตะมาแล้ว

จากเจ็ดปีไปเพิ่มเป็นสิบห้าปี
เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
ไม่ใช่ไม่แตะเขาแตะมาแล้วแต่เขาแตะในทางเพิ่มโทษ
อันนี้ก็จะแตะในทางแบบขอดึงลงมาได้ไหมลดลง

ตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องของ รัฐบาลของพรรคก้าวไกล เรื่องของจำนวนเสียงสสไม่มีปัญหาแต่การ
เลือกนายกโดยต้องมีสวร่วมโหวตด้วย
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะ
บอกว่าอยากให้สวเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนให้ชัดเลยไป
ได้ไหมในขณะนี้ทั้งสองท่านนะฮะอาจารย์
แต่ว่าผมคุยกับอาจารย์วัญชัยสอนสิริหน่อย
หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในสองร้อยห้าสิบสวสวัสดีครับอาจารย์วันชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิและท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ผมมีอาจารย์ปริญญาแล้วก็อาจารย์ธนพรด้วยนะฮะอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองครับ อาจารย์วันชัย

อาจารย์วันชัยจุดยืนในขณะนี้ในการโหวตเลือกนายกเนี่ยฮะ
ในส่วนของอาจารย์ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมครับว่า
ถ้าสอสอข้างมากเขาเสนอใครมาก็ยกมือให้คนนั้น
ผมเนี่ยจุดยืนไม่เปลี่ยนแปลง
แล้วก็ถือว่าหลักการนี้เป็นหลักการสำคัญ
ใครรวมเสียงได้ข้างมากผมมีจุดยืนอย่างนั้น
แล้วก็ถ้าไม่มีเหตุผลพิเศษจริงเนี่ย
ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ

ก็คนนั้นถ้าเป็นคนที่คุณสมบัติมีปัญหา นะฮะ
หรือสิ่งที่จะปฏิบัติต่อไปเป็นเรื่องที่มีปัญหานะครับ
เราค่อยว่ากันแต่โดยหลักการแล้วไม่ขัดข้องครับ
และผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
คงมีการกลั่นกรองตรวจสอบแล้วนะครับ
ในในสวที่มีจุดยืนเหมือนอาจารย์วัญชัยเนี่ย
ณขณะนี้มีกี่คนฮะ
ผมเชื่อว่าจุดยืนอย่างนี้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลง
เพราะเราจะไปโหวตให้เสียงข้างน้อยนี่มันเป็นไปไม่ได้คุณภาคภูมิ

เราไปโหวตให้คนที่มีเสียงข้างน้อยแล้วไปเป็นนายกรัฐมนตรีนี่มันยังไงยังไงก็ไปไม่รอด
เพราะฉะนั้นจุดยืนนี้เป็นจุดยืนสากล นะฮะ
อาจารย์เชื่อว่าสองร้อยห้าสิบสวคิดเหมือนกันหมดไหม
อาจจะคิดเหมือนไม่เหมือนนั่นผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่โดยหลักการเท่าที่ผมประสานและแลกเปลี่ยนพูดคุยมาเนี่ย

โดยหลักการเขาต้องการรัฐบาลเสียงข้างมาก

เพราะฉะนั้นใครมีเสียงไม่ถึงเช่นคุณมีอยู่สองร้อยเสียงร้อยแปดสิบเสียง
สวคงไม่โหวตให้คุณไป ไปเป็นรัฐบาลแน่นอนครับ
อาจารย์สมมุติถ้าเขาไม่ได้เสนอชื่อโหวตแข่ง
แล้วเปิดสภารัฐสภามาแล้วแล้วทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยเสียงข้างมากของสส
เขาเสนอชื่อคุณพิทาคนเดียวแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่เสนอชื่อใครเลยอย่างนี้
อันนี้ยกยกให้ไหม
อาจารย์วัญชัยยกให้ไหมอย่างนี้ถ้าเสนอชื่อคนเดียวเนี่ยยกให้ไหม
ถ้าเขาเสนอชื่อคนเดียวเนี่ยนะผมยืนยันได้เลยว่าผมเนี่ยนะฮะ
ไม่มีเหตุผลพิเศษอื่นใดนี่ผมสนับสนุนอยู่แล้ว
แต่คนอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้รับประกันกับเขา
อาจารย์คนที่สนับสนุนแบบอาจารย์
ผมถามคุณภาคภูมิก่อนคุณภาคภูมิ

ทำไมคุณผมกำลังนั่งดูการวิเคราะห์ในจอทีวีต่างในหลายท่าน

ผมว่ากำลังเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่า

ตอนนี้เขารวมเสียงได้ตั้งสามร้อยสิบเสียงแล้วอาจารย์

ผมว่าการรวมกันเนี่ย
ต้องดูนะว่าผมว่านั่นเป็นการรวมตัวเลขจากการประสานงานกันที่นั้น ครับ
เพราะข้อมูลเท่าที่ผมได้ลึกแน่เนี่ย
เขาอาจจะเป็นพันธมิตรกันในการที่ไม่เอาสองลุง
หรือเป็นพันธมิตรกันในการที่ต่อต้านเผด็จการ

แต่การร่วมรัฐบาลกันเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะร่วมกันได้หรือเปล่า

ว่าคนที่เป็นรัฐบาลนั้นไม่ได้หมายความว่าเสียงมาอันดับหนึ่ง
เป็นเพียงมันยากของการจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น
ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างนี้เหรอฮะ

สามารถรวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งและ
สามารถประสานกันทุกฝ่ายได้สามเจ็ดหกหรือเปล่า โอ้
แล้วที่คุณพิธาแถลงว่าวันนี้คุยกันละห้าพักบวกก้าวไกลเป็นหกพัก
มีอยู่สามร้อยสิบเสียงสอสอ อยู่ในกลุ่มของเขาเนี่ย
อันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นความมั่นใจที่ว่าเขาจะได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลอีกฮะ
คุณคุณว่าเส้นทางของคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่เขาต้องคุยกันนะว่าใครจะเป็นนายก
สมมุติเขาคุยกันเนี่ยอาจารย์ก็ ก็อาจารย์บอกว่าขออนุญาตอาจารย์
อาจารย์ครับผมขอนิดเดียว ก็อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดใครมีเสียงข้างมากอะ
อย่างตอนนี้ ทางฝั่งก้าวไกลเขาบอกเขาอยู่กันสามร้อยสิบคนแล้วเขาเปิดสภาแล้วเขาเสนอชื่อคุณพิธาอย่างเงี้ย
อาจารย์ก็ยังบอกว่าเขายังไม่ใช่เสียงข้างมากของของสภาอย่างนี้เหรอ
คุณเชื่อไหมเล่าเดี๋ยวผมถามคุณนะ คุณเชื่อไหมว่าที่เขาบอกว่าสามร้อยสิบเสียงเนี่ยมันเป็นเพียงตัวเลขจริง
ถึงเวลาเสนอนายกจริงๆเนี่ยใช่หรือเปล่า ผมถึงบอกว่าสวเนี่ยมันอยู่ลำดับหลัง
ไม่ใช่สวเป็นตัวกำหนดเพียงแต่ผมบอกว่านั่นเป็นตัวเลขที่ปรากฏตามการประกาศผล
เท่านั้นเองแต่เวลาจะร่วมรัฐบาลกันมันไม่ใช่ดูแค่ตรงนั้น
เขาคงดูกันว่าใครจะเป็นนายกและนโยบายเนี่ยไปด้วยกันได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร
ผมจึงบอกว่าไม่แน่ใจว่าคุณพิธาเนี่ยหรือพระเก้าไกลเนี่ย
จะรวมเสียงและสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้จริงนะฮะผมบอกว่า
ผมไม่แน่ใจนะว่าใครขณะนี้ที่แอบตั้งรัฐบาลอีกซีกหนึ่งอยู่หรือเปล่า อุ้ยเหรอ ด้วยแล้วจะไป
เสียงตรงไหนกี่เสียงอะ

คราวที่แล้วเนี่ยใครมีเสียงอันดับหนึ่ง

เพื่อไทยเขาไม่สามารถรวมเสียงได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด

เสียงหลักสารตั้งต้นที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยมันมาจากสสก่อน
คืออาจารย์กำลัง ครับ สอไม่ได้เกินกึ่งหนึ่ง
ไม่จำเป็นผมบอกว่าสามร้อยกว่าเสียงนี่ถ้าคุณเนี่ยถึงเวลาแล้วตกลงกันได้ชัดเจนว่านายกคือคน
นโยบายไปด้วยกันได้ เขาก็ต้องมีนายกก่อนไงอาจารย์กว่าที่เขาจะ
ไปตั้งรัฐบาลตั้งคอรมอ คุณภาคภูมิกำลังขมวดปึ้งปึ้งปึ้งไปตามใจคุณนี่ เอายังไงอาจารย์
แต่เวลาการตั้งรัฐบาลเท่าที่ผมรู้และอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ
เหรอ คุณจะมาตกใจอะไรเป็นเรื่องปกติ เอ้า แล้วอ่างั้นอาจารย์บอกขั้นตอนให้ผมฟังหน่อย
เขาต้องก่อนอื่นก้าวไกลต้องทำยังไงฮะสมมติ ขั้นตอนเนี่ยที่นั่งนั่งอยู่นะรู้ขั้นตอนกันทั้งหมดอะ ตกลงกันว่าใครจะเป็นนายก ตกลงกันนะนโยบายอาจารย์ปริญญาอาจารย์ธนพร อย่างนี้ อย่างนี้คือคือคุณพิธายังไม่ได้เป็นนายก ที่อาจารย์วันชัยพูด

เพื่อไทยเป็นตัวแปร อ่า ถูกฮะ ก็มันก็คือสมมติฐานที่คุยกันเมื่อสักครู่นั่นไง คือ

เขาจะอยู่เฉยๆคุณตั้งได้ตั้งไป คุณพยายามรวมเสียงให้ได้สามเจ็ดหกคุณรวมไป อืม
ถ้าคุณรวมไม่ได้ตั้งไม่ได้
อาจจะเป็นเรื่องของพักอื่นก็ได้

เปิดเปิดให้โหวตนายกกันแล้วก้าวไกลที่เขาบอกว่าเนี่ยอยู่ด้วยกันสามร้อยสิบเสียงเนี่ยแล้วแล้วทางเนี้ยโหวตให้หมดเลยเนี่ย
อาจารย์คิดว่าจะมีสวโหวตให้ได้ถึงหกสิบกว่าคนไหมฮะ เออผมไม่กล้าประกันแต่มีสวอย่างน้อยที่สุดผม คนหนึ่งถ้าเห็นว่าไม่มีปัญหาใดๆทั้งนโยบายและตัวบุคคลผมโหวตให้ครับ ครับครับ ครับ อ้าว
อย่างน้อยมีหนึ่งคนขอบพระคุณครับอาจารย์ครับโอกาสหน้าผมขอขอเชิญคุยใหม่นะฮะอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับหมดเวลาจริงๆฮะ คือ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
ท่าทีของ เพื่อไทยเขาด้วย ว่าจากที่แถลงมาเนี่ยกับที่โดนทั้งอาจารย์ธนพร ก็ดีใช่ ถูก ครับ

ท่านผู้ชมครับเราคงต้องตามกันต่อไปนั่นแหละ

ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสวัสดีครับสวัสดีครับ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับ
ภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง